คุณผู้ชมทีนี้มาเรื่องของตัวเลขกันบ้างนะคะ
สิบหกมิถุนายนเพิ่งผ่านไปมาพาไปหาข้อมูลกันเลยนะคะ
พาไปหลายที่ค่ะวันนี้ที่แรกพาไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณกันก่อน
ที่บางไซอายุทยาเนี่ยค่ะ ทำไมอีกล่ะ
คักคลาคร่ำไปด้วยผู้คนและนักเสี่ยงโชคค่ะ
นี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาผ่านมาห้าวัน
คนที่ได้คนที่โดนก็ต้องกลับไปแก้บนถูกไหม
ไปดูบรรยากาศแก้บนและบางคนก็บอกขอต่อเลยงวดหน้า
บางคนก็ใช้เงินต่อเงินลงทุนเป็นนะฮะ
โดยเฉพาะคุณขวัญเรือนสุขศรีอายุหกสิบปี
เป็นชาวกาญจนบุรีแต่เป็นดวงดีที่อายุทยานะคะ
เข้าไปได้เลขมาเลขท้ายหนึ่งเจ็ดนั่นแหละคุณ
แล้วสุดท้ายยังไงได้โดนสิฮะต้องกลับมาแก้บน
แล้วข้างหลังใครอะจ้างนางรำมารำแก้บนนั่นใครอะ

ลูกเขาลูกเขาลูกเขานะคะคุณขวัญเรือนค่ะคุณผู้ชมนะคะ
พาน้องนักเรียนไปรำแก้บนถวายพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
และกุมารเจ้าสัวเหงนะคะหลังจากที่ปุ๊บปั๊บรับโชคไปแล้วนะคะ
เห็นบอกว่าได้หลักแสนเลยอะ โอ้นะคะ โอ้โห
นักเสี่ยงโชคคนอื่นก็ไม่พลาดเหมือนกันค่ะ
เอาล่ะงวดที่แล้วไม่ได้ไม่โดนเดี๋ยวงวดหน้า

ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรด้วย

เลขโสรสารตะจับกันเป็นคู่คู่เป็นขี้ก็มานะคะ

สุดแล้วแต่ใครจะจับเลขไหนแล้วแต่ดวงท่านเลยนะคะ

อายุทยาผ่านไปที่ต่อไปอุดรธานี
น้องวัวซอค่ะที่วัดภูตภาวทองตรงนี้แหละค่ะอุ้ย
สวยมากเลยเป็นโขดหินแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ
ที่ หนองวัวซอ อุดรธานีคือสวยนะเมื่อสักครู่เห็นภาพแบบภาพกว้างอะนะคะไม่เคยฮะไม่ไม่เคยฮะ
คือไปขอค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะปู่หินหยกกับเจ้าปู่มัจจุลินนาคาราช
เห็นไหมนี่แหละค่ะมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
โปรดฟังและใช้วิจารณญาณมากมากในการรับชมเล่าอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมมันมีเรื่องแปลกและเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอัศเจรีใจมากเลย
ตกใจด้วยนักเสี่ยงโชคสองครอบครัวเขาไม่รู้จักกันเลยนะ
เข้าไปเสี่ยงเซียมซีปรากฏว่าสองครอบครัวที่ไม่เคยรู้จักกันมา
เสี่ยงเซียมซีสองครั้งได้เลขเดียวกันทั้งสองครั้งเลยอะ

ชาวบ้านก็บอกว่าเอาล่ะพอรู้ข่าวก็ไหนดูซิอยากเห็นกระตา
ไปดูเอ้ามันจริงฮะสองครอบครัวเสี่ยงเซียมซีคนละที
แต่กลายเป็นว่าได้เลขเดียวกันแบบนี้
ทีนี้ชาวบ้านก็เชื่อว่านี่แหละค่ะจากอิทธิฤทธิปฏิหารของเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์
น่าจะให้โชคงวดต่อไปก็คือหนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ให้โชคให้ลาบนะมันไม่มีทางหรอกที่จะแบบคนละที่คนละครอบครัว
แล้วคุณเสี่ยงเซียมซีสองครั้งได้เลขเดียวกันทั้งสอง

ส่วนชาวบ้านที่วังน้ำขาวที่กำแพงเพชรเขาขอโชคลาภจากตะเคียนนะฮะ
เป็นตะเคียนขนาดใหญ่ทีเดียวโผล่ขึ้นมาจากลำคลองเก่าอยู่กลางทุ่งนานะครับ
คาดว่าอายุเนี่ยนะน่าจะหลายหลายร้อยปี

กลุ่มชาวบ้านกว่าสี่สิบคนนะครับไปยืนมุงดูกันอยู่นะครับ
ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านวังน้ำขาวหมู่สิบสามตะบนไตรตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ

เพื่อขอโชคลาภจากไม้ตะเคียนที่โผล่ขึ้นมาจากคลองเก่านะครับ

นายมงคลดีวันนะครับท่านอายุสี่สิบเก้าปี
ไปพบไม้ตะเคียนนี้แล้วก็เล่าบอกว่า
เช่าที่นาแปลงนี้เพื่อทำกินครับเข้ามาถางต้นไม้เพราะว่า
ตรงนี้โอ้โหย่ามันรกนะครับ
ระหว่างนั้นได้กลิ่นทูบก็นึกแปลกใจ
ก็เลยหันมองโดยรอบเพื่อหาที่มาของกลิ่นทูบนั้น

ก็เลยใช้มีดเนี่ยกระทุ้งกระทุ้งดูแล้วก็ใช้จอบลองขุดดูไปเจอครับ
ไปเจอเนี่ยฮะไม้ตะเคียนท่อนนี้
ก็เลยเอาไปปรึกษากับท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ก็ทักบอกว่าเป็นแม่ตะเคียนนะเนี่ย
และมีศักดิ์เป็นชั้นเทพเลยครับ
พบกลิ่นทูบนะ พอกลิ่นทูบเห็นมาแล้วก็แงะไปดูมันไม่มีอะไรก็เห็นมีจุดดำๆอยู่จุดนึง ก็เอา อืม
มีดหวดของเราที่ถือลงไปฟันเนี่ยก็เลยไปกระทุ้งดูมันเสียมันรังแน่น ครับ
ทีนี้ก็มันดังแน่นก็เลยเอาจอบลองไปขุดดูก็พบ ขอนเท่าที่เห็นนี่แหละ อืม แล้ว ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีมีมีมีมีในเรื่องความฝันอะไรไหม ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย ไม่มีสิ่งบอกเหตุเลยใช่ไหมครับว่าที่จะมาเจอแม่ตะเคียน ครับได้ได้ยินว่าแม่ตะเคียนต้นนี้เป็นแม่ตะเคียนที่ ครับ
พระท่านบอกว่าไม่ใช่ตะเคียนธรรมดา
คือเป็นขั้นขององค์เทพ อืม องค์เทพเอ่อเป็นผู้หญิง ครับ
พี่มงคลยังบอกอีกว่าต้นตะเคียนท่อนนี้นะยาว สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตรนะครับ
มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะอายุหลายร้อยปีนะครับ

บอกเดี๋ยวจะหารือกับเจ้าของที่ก่อน

ว่าจะเอาไม้ตะเคียนขึ้นมาได้เมื่อไหร่

เพื่อรอจังหวะดีมีเลิกที่เหมาะสมนะครับ
แล้วก็จะนำร่างทรงมาทำพิธีบวงสวงขอโชค